บอกให้ทำกลางคืนไม่ทำสักที ดูนี่ ต้อง ต้องเอาเทียนเหลืองอะ

วันหลังก็เปลี่ยนเอาเขียง เจ็ดศูนย์ห้าจะออกมาแล้วเหรอ
ถ้ามึงเอาไป กล้อง

ครับ โอ้
มองไม่ถูกว่าจะแก้ทำอะไรก็ไม่รู้

สามใช่ไหม

ผมเป็นหกก็ได้อะ อืม

สาม เจ็ดแปด